อาหารทะเลราดข้าวของเราคือจานละแปดสิบบาท
ลูกค้าเขากินอยู่ราคานี้เราก็ขายแพงไปวันนี้มันไม่ได้แล้วอะเราก็เห็นใจคนกินเหมือนกัน
ค่ะป้าชื่อป้านอมค่ะป้าเป็นเจ้าของร้านที่นี่ชื่อร้านป้านอมตามสั่ง
จะมีเรือเรือที่ออกอยู่ที่

เช้าขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เอาของมาส่งให้เราแล้ว
แล้วแต่ของมาช้ามาเร็วเราจะใส่สั่งวันต่อวันค่ะ

ปูคือลูกค้าก็เป็นผัดกะเพรา

ปูของเราก็เนี่ยของเราเราจะแกะมาอย่างนี้เลยนะ
เราจะมีทั้งไข่ทั้งก้อนทั้งกล้าม
แล้วก็กั้งลูกค้าสั่งอะไรบ่อยสุด

กั้งปูเอ็นหอยตรงนี้ค่ะ
เขาเรียกเอ็นหอยจอบลูกค้าจะชอบนะ

เป็นช่วงถ้าน้ำขุ่นเราก็ไม่มีขาย
น้อยร้าน อันนี้เราอยู่กับทะเลเลยนะบางครั้งเรายังไม่มีขายเลย ช่วงนี้หอยจอบหายากค่ะ ไม่ได้กินง่าย ๆ เพราะว่า
มันไม่มีตลอดเลยค่ะ ร้านแม่ประนอม เปิดเจ็ดโมงเช้า ปิดสามโมงเย็น ถ้าเกิดมาลูกค้าโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หก สอง สาม เลยค่ะ
ผ่านมาถนนเส้นนี้ต้องแวะร้านแม่ประนอมก่อนค่ะ
ทั้งอร่อยทั้งเยอะทั้งอิ่มเลยค่ะ